ซิงเกิลล่าสุดชื่อว่านอน จับ มือ กัน ครั้งแรก ครับผมว่านอน จับ มือกันครั้งแรกครับ
เนื้อหาก็ ว่าด้วยเรื่องของการที่

เวลาถ้าสมมุติว่ามีคู่รักที่กำลังทะเลาะกัน

เรากำลังจะตัดสินใจปัญหา
ตัดสินปัญหาด้วยการ เดินเดินจากกันไปเนี่ย เดินออกไป

ถ้าเราจะถึงวันที่เราจะต้องจากกัน
ให้เรามอง ย้อนกลับไปวันแรกย้อนไปวันแรก

เราก็เลยใช้คำว่านอนจับปืนครั้งแรกเนี่ยเป็น

ให้มองให้มองย้อนกลับไปวันแรก
จนถึงวันนี้เราผ่านอะไรกันมาบ้างอะไรเงี้ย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

ใช้ในการเตือนสติกันนะครับ

เตือนสติตัวเอง นี่แหละครับ ครับผม ตัวเองนี่แหละ
มันยากเย็นแค่ไหนกว่าเราจะมีกันจนถึงวันนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นอย่าให้การ ใช้อารมณ์บางอย่าง
ให้มันต้องเสียคนที่เรารักไปนะครับ ที่เธอใช้มันคืออารมณ์เหตุผลไม่มีอยู่ในนั้นฉันก็เลยยอมรับมัน
ได้ กับคำพูดที่ดูรุนแรงแต่เธอก็แฝงความเจ็บปวดเอาไว้
นี่เธอต้องการเลิกรากันไปจริงๆใช่ไหม
ที่ผ่านมานั้นไม่อยากให้เป็นแค่ฝันไป
ก็อยากให้เธอได้รู้เอาไว้
ฉันว่าไม่ใช่ยังไม่ใช่มันไม่ใช่
ก็อยากให้เธอได้กลับไปตรองอีกครั้ง
ถ้าหากวันนี้เรายังมีกันและกัน
ฉันว่าเราคงจะมีความสุขโอสวรรค์
ว่าจะได้รักกันในวันนี้
ว่าจะได้มีการนอนจับมือกันครั้งแรก
ว่าจะได้มาพบกับคนคนหนึ่ง
ฉันว่าแปลก
อย่าปล่อยให้เราต้องแยกกันไป
ด้วยความไม่เข้าใจและอารมณ์ โอ้